วันนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์พายุหมุนที่เกิดขึ้นที่มหาชัยสมุทรสาครเมื่อช่วงเย็นวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ
เหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้เกิดความเสียหายเยอะทีเดียวนะครับ
รวมทั้งทำให้มีผู้เสียชีวิตไปหนึ่งคน
เป็นคุณลุงที่ดูแลบ้านลมในตลาดยามเย็นนะครับ
ปลิวไปพร้อมกับบ้านลมแล้วก็ตกลงมาเสียชีวิต
ซึ่งก็ทำความเสียใจให้กับญาตินะครับที่วันนี้ได้ตั้งศพบำเพ็ญกุศล ติดตามจากรายงานครับ
บ้านลมสีสันสดใสสามารถเห็นได้จากระยะไกลคอยให้บริการเด็กๆ
ที่ตลาดยามเย็นมหาชัยจังหวัดสมุทรสาคร

ที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันหลังฝนตก
เมื่อช่วงเย็นของวันที่ สิบแปด สิงหาคม
หอบบ้านลมที่มีน้ำหนักกว่า เจ็ดร้อย กิโลกรัมขึ้นไปบนอากาศ
โดยมีนายอำพรเทียนสิริวัย หกสิบห้า ปี
ซึ่งเป็นผู้ดูแลเครื่องเล่นชิ้นนี้
ที่กำลังเช็ดน้ำฝนในบ้านลมติดไปด้วย
ทำให้ร่างของนายอำพรตกลงมา
กระแทกหลังคาร้านอาหารที่อยู่ติดกับตลาด
ด้วยความแรงทำให้ร่างร่วงทะลุใต้ถุนร้านเสียชีวิต
ส่วนบ้านลมถูกพัดไปบนอากาศไกลออกไปจากตลาดยามเย็นประมาณหนึ่งกิโลเมตร
การจากไปอย่างกระทันหันทำให้ภรรยาคู่ชีวิตของนายอำพรยังทำใจไม่ได้
เพราะใช้ชีวิตร่วมกันมานานถึง ยี่สิบหก ปี
เธอเล่าว่านายอำพรเป็นคนขยันที่สำคัญเป็นเสาหลักของครอบครัว
ต้องเลี้ยงดูภรรยาและพี่สาววัยเจ็ดสิบสามปี
โดยก่อนหน้านี้เคยรับจ้างทำงานที่สวนมะพร้าวที่จังหวัดสมุทรสงคราม
แต่พออายุมากขึ้นจึงมารับจ้างเก็บค่าเล่นที่บ้านลม
โดยทำมาได้ห้าปีแล้ว เพราะเจ้าของกิจการบ้านลมไว้ใจ
เนื่องจากนายอำพรเป็นคนดีเข้มงวดด้านความปลอดภัยของเด็กๆขณะเล่นบ้านลม
ภรรยาของนายอำพรย้อนระลึกถึงในวันเกิดเหตุ
ที่ช่วงเช้านายอำพรบ่นว่ามึนศีรษะคล้ายจะไปทำงานไม่ไหว
แต่เมื่อตกบ่ายกลับอาบน้ำแต่งตัวไปทำงาน
ซึ่งเธอคิดว่าหากสามีไม่ไปทำงานในวันนั้น คงไม่ต้องเสียชีวิตเช่นนี้
หลังครอบครัวต้องสูญเสียเสาหลัก
จากนี้ไปญาติญาติจะช่วยกันดูแลภรรยาของนายอำพร
ทั้งทางด้านจิตใจและการดำเนินชีวิต
ซึ่งทุกคนยังเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
โดยมีกำหนดฌาปนกิจนายอำพรในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้
ต่อจากนี้หลังจากไม่มีน้าเขาแล้วก็ต้องช่วยดูแลน้า สะพ้าย
นี่เขาเป็นน้าสะพ้ายก็ต้องช่วยดูแลกันไป
จนวันสุดท้าย ต้องดูแลกันเรื่อยๆไปไม่ทิ้งเขาหรอกค่ะ
หลานทุกคนเขามีหลานเยอะ หลานนะก็ต้องช่วยกันดูแลไปอะ
แล้วยังมีพี่สาวของน้าเขาอีกคน
เป็นนายคนที่เขาแบบเขาพิการ เขาพิการด้วย
แล้วทีนี้ก็ต้องดูแลกันไป ต่อไปเรื่อยค่ะ
ก็รู้สึกเสียใจ ช็อกเหมือนกัน ที่ตอนที่เขามาบอกข่าว
ส่วนพื้นที่ตลาดยามเย็นแม้ในวันนี้จะไม่มีบ้านลม
ตั้งให้บริการเด็กเหมือนเช่นเคย

ที่ยังคงหลงเหลือเศษซากเสาเหล็ก
ที่พังเสียหายจากแรงพายุลมหมุน
และความทรงจำจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน